กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมในเบรกนี้มันเกิดอะไรขึ้น
นี่ไม่พอใจรังวัดที่ดินเหรอ?
ถึงทำให้อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอามีดพระมา
มาฟันแขนผู้ใหญ่โอ้โหบาดเจ็บนี่เย็บเป็นสิบเข็มเลยนะคะ

ภาพเนี่ยมันอาจจะสั่นไหวนิดนึงเพราะว่าเขาถือกล้องแล้วก็ถ่าย
จะเห็นจังหวะที่เงื้อมือฟันนิดเดียวค่ะเอาลองดูค่ะ
มันเฮ็ดแล้วมันยอมรับได้ไหม เบ็ดเบ็ดบ่ ยอมรับ อันนี้จะวัดเอาไม้นี่ล่ะ วัดเอาไม้ไปนี่สิจัก ให้กูเสียวไป เขาถามเขามันเอามัน ไม่หยัง จะเอาไปหยังเนาะ เขาอยู่สั่งความเจริญ มันบ่เจริญมันเฮ็ดอยู่นี่คือปีแล้วพอต่อมันก็เฮ็ด

ทีแรกก็คุยกันอยู่ดีใช่ไหมฮะ เนี่ย ใช่

พอจะมารังวัดแล้วอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเดินมาเลย
ถือมีดพระยาวขนาดเนี้ย โอ้โห เออ แล้วใครจะคิดอะว่าโน่นผู้ใหญ่บ้านลูกศรสีเขียว

กลายเป็นว่าอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเงื้อมีดไปฟันผู้ใหญ่บ้าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ
สายตาของเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินที่อำเภอกรรมลาสัย
แล้วก็เทศบาลตำบลคล้องชัยพัฒนาที่กาลสินเนี่ย

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังรังวัดแนวเขตที่ดินสาธารณะอยู่ริมถนนที่หมู่หกหมู่บ้านเหล่าใหญ่
แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านเหล่าใหญ่หมู่หกเนี่ยนะคะคือผู้ใหญ่สมศักดิ์นาสินส่ง
มีชาวบ้านในพื้นที่อยู่ตรงนั้นด้วย แต่ ลุงเรืองลุงเรืองนาทันเลิศอายุหกสิบห้าปีเนี่ยครับ
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของหมู่เจ็ด
แล้วที่ดินก็อยู่ตรงพื้นที่ตรงนั้นแหละเดินถือพระมา โวยวายมาเงื้อมีด อืม
ชาวบ้านก็เลยต้องห้ามกันรีบเอาตัวผู้ใหญ่บ้านส่งโรงพยาบาลนะคะหลังจากนั้นก็ไปแจ้งตำรวจที่สภ.คล้องชัยให้มาคุมตัวอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่แล้วดูสิเลือดอาบตรงข้อศอกผู้ใหญ่บ้านแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ส่วนที่มาที่ไปของเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณผู้ชมต้องไป ถามนายกเทศมนตรีตำบลฆ้องชัยพัฒนา ค่ะ
ท่านนายกอำนาจครับเขาเล่าให้ฟัง คือทางเทศบาลตำบลฆ้องชัยพัฒนา
ได้รับการร้องขอให้ทำการรังวัดแนวเขตที่ดินสาธารณะพื้นที่ตรงเมื่อกี้เนี่ย
หลังจากที่นายเรืองคนก่อเหตุซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
ไปสร้างรั้วรุกล้ำที่ดินสาธารณประโยชน์ครับ เป็นระยะทางกว่าร้อยเมตร ค่ะ
อืม เอาอย่างนี้ทำยังไงล่ะชาวบ้านเขาไม่สามารถจะเดินผ่านได้
ไอ้ปัญหาเนี้ยไม่ได้เพิ่งมีนะเรื้อรังมานานหลายปีแล้ว
คาดว่าในเรืองคนก่อเหตุไม่พอใจตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็เลย
นี่แหละฮะเดินกำพร้ามาแบบนี้ครับ เดินกำพร้าไม่ใช่ไม่มีพ่อแม่นะ อืม ค่ะ
มีดพระเนี่ยยาวมาเนี่ยแล้วก็ไปก่อเหตุแบบนั้นแบบที่ไม่มีใครคาดคิด
ค่ะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุไปเจอกับนายพสิทธิ์วิชาชัย
และนางสาวอุบลเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
บ้านเหล่าใหญ่ตำบลคล้องชัยพัฒนาอำเภอคล้องชัยพัฒนา
ที่จังหวัดกาลสินก็บอกว่าที่ดินจุดนั้นมีปัญหาข้อพิพาทระหว่าง
ประชาชนในพื้นที่กับในเรืองคนก่อเหตุมาตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วอะ

เนื่องจากว่าที่ดินดังกล่าวเป็นทางสาธารณะความกว้าง สี่จุดห้า เมตร
มันอยู่ติดกับที่ดินของนายเรืองทั้งสองด้านเลย
แต่ในเรืองปักเสารั้วกินแนวเขตสาธารณะครับ ชาวบ้านก็หนักใจนะ เออจะทำยังไงดีอะจะทำยังไงดีจะ บอกในเรืองยังไงดีไม่กล้าบอกกับในเรืองตรงๆหรอก ค่ะ เออก็เลยแจ้งไปยังนายอำเภอครับ เพื่อให้ดำเนินการรังวัดที่ดินมาโดยตลอด
ทำไม่สำเร็จแม้แต่ครั้งเดียวเลย ทุกครั้งที่เทศบาลตำบลฆ้องชัยพัฒนาสั่งให้มีการรังวัดที่ดินเนี่ย

คือเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินอำเภอกรรมราศัย

เขา บอกแบบนี้ นะ เพราะอะไรไปฟังกันนะ เพราะอะไรเ พราะอะไรอะคะมีปากเสียงมีเลียงกันนิดหน่อยๆกันก็หนีไหมครับบ่ยอมเฮ็ดต่อไหมครับบ่ยอมเฮ็ดงานต่อเลย มาเที่ยวได้ก็เที่ยวนั่น
หลายเที่ยวแล้ว จังที่เกิดหมู่บ้านนี่เพิ่นอาจจะเฮ็ดให้มันแล้วมันก็แล้วอยู่ได้จ้า แต่ว่า แล้วครับการเฮ็ดหมู่บ้านนี่
เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นหนีเลย หนีแล้วก็บ่บอกพร้อม เออ อืม หันพยาบาลบ่อยู่ผู้ซอยก็อยู่แม่จ้าหมู่บ้าน ไต้หวันก็อยู่พวกเจ้าหน้าที่ ทั้งอำเภอทั้งเทศบาล แต่ว่าหั่น เจ้าหน้าที่ก็อยู่ แม่นจ้า
กรมที่ดินถึงนี้บ่เฮ็ด เราเฮ็ดก็คือแล้ว อ้าว คือถ้าฟังจากคำบอกเล่าเขาอะนะ
เขาบอกว่าคือทางเทศบาลเอ่ยทางอำเภอเจ้าหน้าที่ก็มีอยู่นะค่ะ
แต่พอมันมีปัญหากระทบกระทั่งกัน

จริงมันก็ต้องมารังวัดให้มันรู้
อย่างน้อยพอรู้พอชัดเจนแล้ว

มันเป็นเรื่องที่มันมันจะรู้กันอยู่แล้ว

ทีนี้พอรู้แล้วปั๊บทุกคนก็จะได้อยู่ในแนวเขตของตัวเอง

ไปถามรองผู้กำกับที่สภ.คล้องชัยหน่อยค่ะ

ในเรืองก็โดนแจ้งข้อหาไป
เรื่องของพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน

อาการบาดเจ็บของผู้ใหญ่สมศักดิ์เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลกาลสินอยู่นะคะ

แล้วฟันไปถึงกระดูกข้อศอก

ดูสิโอ้อันนี้คือตนบาดแผล
หลังจากเกิดเหตุที่มาถึงที่โรงพยาบาลนะ

หมอบอกเลยนะว่าแผลตรงนี้นะ

แล้วก็ตอนนี้ถือว่าอาการปลอดภัยแล้วไหม
ก็ปลอดภัยแล้วแต่ก็ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อยู่นะคะ